เมื่อ สิบแปด นาฬิกาในรายการเดินหน้าประเทศไทย

ช่วงแรกเนี่ยเราให้ฟังเสียง
ได้ฟังบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการติดอยู่ในถ้ำนะครับ
การที่พูดถึงคนที่ไปช่วยเหลือ

ยังมีเรื่องราวที่ทีมหมูป่าได้สะท้อนออกมา
เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะออกจากโรงพยาบาลแล้วกลับไปอยู่บ้าน
เขาก็ได้พูดถึงการที่จะต้องขอโทษ

ขอโทษว่าวันนั้นไปถ้ำกันหลายคนก็ยอมรับว่า

ทำให้พ่อแม่เป็นห่วงเดี๋ยวฟังดูนะครับ
ก็อยากจะขอโทษครับที่เป็นเด็กดื้อครับ
แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อฟังด้วยครับ

ขอโทษคุณพ่อคุณแม่โอเค
ประโยคแรกประโยคที่เราจะพูดกับคุณพ่อคุณแม่
ผมก็ขอโทษครับที่เป็นเด็กดื้อครับ
ตอนที่เข้าถ้ำผมไม่ได้บอกครับว่ามาเข้าถ้ำ
ผมแค่บอกว่ามาอุ่นเครื่องซ้อมบอลอะไรแบบนี้ครับ

ครับ บอกตลอดเลยครับ ไม่เข้าถ้ำอีกแล้วครับ
ก็อยากขอโทษพ่อแม่ครับ
เพราะว่าบอกว่าไปแค่เล่นฟุตบอลครับ
ก็แอบเอาไฟฉายใส่กระเป๋าไปครับ
เพราะรู้ว่าถ้าบอกก็ไม่ได้เขาทำแน่ๆครับ อืม
ผมก็อยากขอโทษครับ
ที่แบบไปแล้วก็ไม่บอกครับ
บอกแค่ว่าไปเตะบอลครับ อืม

ที่ไปแค่ซ้อมบอลไม่ได้บอกว่าจะไปเที่ยวถ้ำครับ อืมครับ

เราไม่ได้บอกว่าจะไปเข้าถ้ำครับ
แค่บอกว่าไปอุ่นเครื่องที่สนามบ้านจ้องแค่นี้
ครับ ก็อยากจะขอโทษครับ
บอก อืมครับ ครับผมก็อยากขอโทษครับ
เพราะว่าผมบอกผิดถ้ำครับ

ผมบอกว่าจะไปตรงถ้ำขุนน้ำครับ ผมไม่ ได้บอกว่าถ้ำหลวงครับ อืมอื
สงสัยน่าจะค้นหาทุกถ้ำเลยครับ
อืม ครับ ผมก็อยากขอโทษครับ ที่บอกว่าไปเล่นบอล แล้วก็สุดท้ายก็แอบเข้าถ้ำครับ อืม
แล้วก็ไม่ได้บอกก็อยากจะขอโทษ
ผมก็อยากขอโทษพ่อแม่ครับ ที่บอกว่าแค่ไปเล่นไปเล่นบอลครับ ไม่ได้บอกว่าไปเข้าถ้ำ
ก็ตอนที่ติดก็นึกว่าออกไปนี่โดนพ่อถล่มแน่นอน
พ่อถล่มแน่นอน ซึ่งก็สมควรไหม ครับ
ก็สมควรอยู่ครับ เจ๊
ผมก็อยากขอโทษเหมือนกันครับ
แล้วก็อยากบอกรักพ่อแม่ครับ

มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราผิดหวังทีหลังครับ

ผมก็อยากขอโทษพ่อแม่ครับ
รู้แน่ว่าออกไปนี่โดนแม่ถล่มยับครับ
เอกช่วยสะท้อนความรู้สึกทั้งกลุ่มเลยว่า

จะบอกกับพ่อแม่อย่างไร

ตอนติดอยู่ในถ้ำทุกคนก็บอกว่า

นี้เราเราเริ่มมาติดกันนานละ

ผมว่าออกไปนี่รับรองได้นอนหน้าบ้านแน่นอน
เนี่ย ไปนอนถ้ำเลยนะ

ก็คือได้เห็นความไร้เดียงสาของทุกคนนะคะ ครับ

ถามยังไงก็ตอบตรงแบบตรงไปตรงมา
ทุกคนคือไม่ได้บอกที่บ้านไง

คือสื่อความหมายในใจก็คือขอโทษคุณพ่อคุณแม่
แต่ผมว่านี่จะเป็นอุทาหรณ์ชั้นดี
นอกจากกับทั้งสิบสามคนแล้วเนี่ย

เด็กเยาวชนทั้งหลายที่ดูเรื่องนี้อยู่

เกิดอะไรขึ้นจะได้ตามหากันถูกจะได้ช่วยกันถูก
นี่ไงบอกบางคนบอกบอกผิดถ้ำ

ก็เนี่ยค่ะคือเด็กเขาก็กังวลใจ
ว่าพอออกจากบ้านไปเอาแล้วติดถ้ำอยู่นาน

เพราะว่าเรื่องมันใหญ่กว่าที่คิด
มันไม่ใช่แค่การหนีไปเที่ยว

มันเป็นเรื่องของภัยพิบัติการประสบภัยด้วยนะครับ